พาคุณผู้ชมไปที่ปราจีนบุรีค่ะมีเยาวชนชายสามคนนะคะ
ไปก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ของคนที่ไปเล่นน้ำตกที่ปราจีนบุรี
คือตำรวจเขาบอกว่ามันผิดสังเกตเห็นรถจักรยานยนต์เนี่ยขี่มาสองคัน
แล้วก็มีเยาวชนชายสามคนคันหนึ่งนั่งกันมาสองอีกคันหนึ่งนั่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีลักษณะที่ว่าเหมือนอีกคันนึงเนี่ยขี่ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยถนัด
เพื่อนต้องใช้เท้าถีบประคองเอาไว้แล้วตัวคนขี่ก็ประคองพวงมาลัยเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ตำรวจเรียกถามว่าเป็นไงมายังไงรถของใครทำไมดูเหมือนขี่ไม่คล่อง
ก็พูดมีพิรุษบอกว่าทำกุญแจตกน้ำหายบ้างอะไรบ้าง
ถามไปถามมารถเป็นของใครก็ตอบไม่ได้สุดท้ายเนี่ยก็เลยรู้ว่าเยาวชนชายสามคนนี้ไปขโมยมานะคะ
อ้างว่าอยากได้รถจักรยานยนต์อยากจะขี่อวดสาวค่ะ

ชื่อไม่เคยเอาครับ
พันตำรวจเอกวันชัยพิทักษ์ตันสกุล ผู้กำกับการสภ.ประจันตคามนำตัวเยาวชนชายสามคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
หลังถูกจับในกรณีลักรถจักรยานยนต์ค่ะ
ก่อนหน้านี้พันตำรวจโทสิทธิศักดิ์แสงจันทร์สารวัตรสืบสวนสภ.ประจันตคาม
พร้อมกำลังออกตรวจสอบความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ตามเส้นทางถนนสายบ้านพลับใหม่
ชัยธรีหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคาม
และอย่างที่บอกค่ะเขาเจอเยาวชนชายสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคัน
คันหนึ่งก็นั่งสองคนแบบนี้อย่างที่เห็นนะคะอีกคันหนึ่งก็นั่งหนึ่ง
แต่มันมีลักษณะเหมือนกับว่าอีกคันนึงเขาขี่ไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยคล่อง
เพื่อนที่นั่งซ้อนต้องใช้เท้าถีบไม่ใช่ถีบสิใช้เท้าประคอง ประคอง
ประคองหลังรถจักรยานยนต์แล้วก็คนขี่ก็ประคองพวงมาลัยไป

เจ้าที่ก็เลยเรียกถามสามคนนี้เขาตอบแบบมีพิรุษ
บอกว่าทำกุญแจรถตกน้ำหายเขาก็เลยอ้าวแล้วรถใครล่ะ
ทำไมขี่ไม่คล่องแบบนี้ก็ตอบไม่ได้
คือตอบไม่ได้ว่ารถใครเจ้าหน้าที่ก็เลยขอดูหลักฐานหน่อย
ปรากฏว่ารถเนี่ยเป็นของนายอนุสักยุภาพินอยู่หมู่สิบห้าบ้าน
ที่อำเภอประจันตคามตำบลโพงามตำรวจเลยโทรเลยนะ
เห็นชื่อปุ๊บตำรวจโทรปั๊บโทรไปถามว่ารถเป็นของคุณใช่ไหม
ทำไมเยาวชนชายคนนี้มาขี่อยู่
ปรากฏว่าเจ้าของรถไปเที่ยวน้ำตก
ไปอยู่ที่น้ำตกสาวน้อยค่ะที่ตำบลหนองแก้วหมู่
สาม บอกว่าจอดรถเอาไว้ข้างลำธาร
แล้วเจ้าตัวยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถหาย
คือ ยังเล่นน้ำตกอยู่อะ

ถึงบางอ้อว่าอ้าวอ้าวรถไม่อยู่เหรอ
บอกว่าจอดรถเอาไว้ข้างลำทานตัวเองไปเที่ยวน้ำตกนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวเยาวชน
ทั้งสามคนนี้เอาไว้แล้วก็นำรถจักรยานยนต์
เก็บรถจักรยานยนต์เอาไว้รอเจ้าของมาเอาคืนนะคะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่า
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ซ้อนกันสามคนคือตอนแรกไปกันคันเดียว
ซ้อนสามกันไปไปที่น้ำตกสาวน้อย
ไปเจอรถจักรยานยนต์คันนี้ รถใหม่ป้ายแดง
ก็เลยช่วยกันใช้วิธีหักคอรถ

สาเหตุบอกอยากจะขี่ไปอวดสาว

เคยไปลักรถจักรยานยนต์ในพื้นที่อื่นอีกหรือเปล่า
พอดูพฤติการทำไมทำกันง่ายอะ
หักคอรถแล้วก็แบบเหมือนแบบเหมือนเคยทำมาก่อนตำรวจเขาบอกแบบนี้

ตอนนี้ได้อวดแล้วแต่ดูไม่ดีนะคะโดนจับนะ